ไปดูคุณผู้ชมผมย้ำนะไทยรัฐทีวีนะผิดว่าไปตามผิด
คนมีแปดนายอะไรงง

นายที่เป็นตำรวจเนี่ยนะครับถูกจับครบแล้ว
ตามที่การสืบสวนสอบสวนเขาบอกว่าเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์และรับผลประโยชน์ครับ
พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์นะครับผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดีเปิดเผยว่า
จากการระดมกำลังกวาดล้างตรวจค้นเครือข่ายแก๊งพนันออนไลน์ สามสิบ จุดใน หก จังหวัดทั่วประเทศ
ที่จับกลุ่มผู้ต้องหานะครับได้สามลายเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา
จากนั้นนะครับได้ขยายผลนะครับจนออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติมอีกยี่สิบสามคน
ในจำนวนนี้นะครับเป็นตำรวจแปดนายยศตั้งแต่พลตำรวจตรี
ลงไปถึงสิบตำรวจเอกตามหน้าจอคุณผู้ชมครับ
แล้วก็มีพลเรือนคือประชาชนคนทั่วไป
อีกสิบห้าคนจับกลุ่มได้แล้วเก้าคนนะครับ
ยังขาดอีกหกคนครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจสองนายในแปดนายเป็นชุดที่

พี่จำได้ไหมสองคนที่อยู่ด้านบนเลย

กำนันนกก็นั่งแถลงข่าวอยู่ด้วยไงวันที่

คนนี้เป็นรองผู้ประคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคสี่
แล้วก็พันธุรกิจเอกเขมรินพิสมัย
ผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรี
พลตำรวจโทไตรลงระบุบอกว่า
ตำรวจเนี่ยได้สืบสวนจากหลักฐานที่บ่งชี้ชัดเจนว่านี่ท่านว่าแบบนี้
ตำรวจบางนายจากแปดนายมีพฤติการ
ในลักษณะเป็นเจ้าของเว็บไซต์พนันออนไลน์หรือเสมือนจะเป็นนั่นแหละ
บางนายมีผลประโยชน์เชื่อมโยงในแต่ละกลุ่มกลุ่มอะไรกลุ่มเว็บพนัน
บางคนมีหลายพฤติการซึ่งพบว่ากระทำความผิดมาสองเดือนแล้ว
ส่วนที่บิ๊กโจ๊กเตรียมจะฟ้องกลับชุดพนักงานสอบสวนที่ขอหมายค้นนะครับ
ก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นการกันแกล้งนะครับไม่แกล้งแต่ทำตามกฎหมายครับ
ลองฟังดูครับผู้บัญชาการตำรวจขอไปฮะผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดีครับ หมายค้นมิชอบตรงนี้จะมี หมายค้นชอบไม่ชอบ อยู่ที่ การไปขอเนี่ยมันถูกต้องตามกระบวนการตามขั้นตอนไหมนะครับการไปขอหมายค้นเนี่ยเพื่อติดตามจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับ โดยมีข้อมูลจากฝ่ายสืบสวนเนี่ยมันก็เป็นวิธีการปฏิบัติตามปกติผมถึงนำเรียนนะครับ
แล้วก็มาสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาตามหมายจับได้ด้วยนะครับ
ก็ถือว่าเจ้าที่ตำรวจที่ไปขอหมายค้นเนี่ยก็มีข้อมูลที่เชื่อถือได้

ก็ผมเรียนให้นะครับว่าชื่อเจ้าของบ้านเนี่ย ไม่ใช่ บ้านท่านนะครับ
แล้วการตรวจค้นเนี่ยผมว่าอยากจะให้ไปที่ประเด็นว่า
เขาค้นแล้วเขาจับผู้ต้องหาตามที่เขาขอได้ไหมมากกว่า
นั่นคือเช้าต่อมาช่วงบ่ายบ่ายสามสิบ
ตำรวจกองประชาการตำรวจนครบานควบคุมตัวพันตำรวจเอกเขมริน
แล้วก็พันธุ์ตำรวจเอกอาริสครูประสิทธิ์รัฐ
คนนี้เป็นผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดฉะเชิงเซา
ในแปดตำรวจนะครับที่ถูกจับกลุ่มไปฝากขังต่อศาล
หลังจากสอบปากคำเรียบร้อยแล้ว
ระหว่างคุมตัวขึ้นรถคุณผู้ชมดูช่วงนี้นะครับ
พันธบทเอกเขมรินเนี่ยตอบสั้นว่านะครับ
คือท่านยืนยันในความบริสุทธิ์ของท่าน

ขณะที่พันตำรวจเอกอาริสเนี่ยไม่ตอบคำถามเพียงแต่ยิ้มเท่านั้นฮะ
จากนั้นนะครับตำรวจพีซีทีก็คุมตัว
พลตำรวจตรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ์
ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมบชน.
หนึ่งในแปดผู้ต้องหานี่แหละมาสอบปากคำแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหา
คือท่านมาในลักษณะของการสวมชุดนอกเครื่องแบบมา
กางเกงขายาวเสื้อคลุมสีดำสีหน้าเรียบเฉยครับ
ไม่มีเครื่องพันธนาการนะลงจากรถกระบะสี่ประตู
แล้วก็มีเอกสารในมือหนึ่งฉบับ

มีเส้นทางการเงินจากบัญชีบุคคลอื่น
ไปถึงบัญชีของพลตำรวจตรีนำเกียรติครับคุณผู้ชม
ก็นำของกลางใส่รถกระบะมาเอาละมายันกันแล้วครับ

ตู้เซฟนี่ตู้เซฟด้วยเออมีตู้เซฟด้วย

ตุ๊กตาเล็กเฟสที่ที่น่าจะแบบเศร้า

เมื่อช่วงเช้าในหลายจุดครับ
เนี่ยฮะตุ๊กตานะครับก็จะเป็น

ภายหลังครับศาลท่านให้ประกันตัวพันธบทเอกเขมริน

ส่วนพันตำรวจเอกอาริสยังไม่ถูกนำตัวไปฝากขัง
แต่คุมตัวไปตรวจค้นที่จุดอื่นต่อ
พร้อมกับพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิษสมัยครับคุณผู้ชมครับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะเปิดรายชื่อกันหน่อยละกัน
อย่างที่พี่เบิร์ตบอกนะตำรวจแปดนายเอาแปดนายมีใครบ้าง
ตำรวจแปดนายที่ถูกออกหมายจับแล้วก็ควบคุมตัวได้ทั้งหมดแล้ว
ขึ้นเดี๋ยวไล่เรียงให้คุณผู้ชมได้ดูเลยนะคะ
นั่นก็คือพลตำรวจตรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ์
ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมกองบัญชาการตำรวจนครบาล

ผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดจันทบุรี
แล้วก็พันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิษสมัย
เป็นรองผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคสี่
คนนี้แหละพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิหรือว่าหนึ่ง
ถือว่าเป็นมือขวาของบิ๊กโจ๊กเลยนะ
ทำคดีสำคัญมาก่อนหน้านี้ก็เยอะ
อยู่ประกบอยู่ติดตัวข้างกายตลอดเลย
ถามว่ามีคดีอะไรบ้างที่สำคัญ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นหัวหน้าชุดปรับปรามยาเสพติด
ตำรวจภูทรขอนแก่นแล้วก็รับผิดชอบคดีสำคัญ
อย่างคดีฆ่าประหลัดอบจขอนแก่น
รวมถึงคดีเปรี้ยวจำได้ไหม

ตอนนั้นท่านยังเป็นผู้กำกับการสถานี
ตำรวจภูทรเขาสวนกวางที่ขอนแก่นอยู่ปี หกสิบ

แล้วนอกจากนั้นค่ะก็มีพันธุ์ตำรวจเอกอาริส
ครูประสิทธิ์รัฐผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมือง
ส่วนพลเรือนที่ถูกออกหมายจับ สิบห้า ราย
อันนี้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับทั้งเว็บพนัน

เดี๋ยวรอตามต่อเรื่องนี้นะคะ ครับ